ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะมีลูกจ้างชาวเมียนมาร์คนนึงเขามาร้องขอความเป็นธรรม
เขาบอกว่าถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายจนกระโหลกร้าว
และที่สำคัญไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็ไม่รับแจ้งความด้วย
แล้วที่สำคัญเธอท้องสี่เดือนนี่ไม่รู้ว่าจะแท้งหรือเปล่าอะค่ะ
หลายคนก็งงว่าเอ้าแล้วอยู่ทำไมนายจ้างถึงมาทำร้ายเธออะ
นี่ร่องรอยบาดแผลคือมีรอยช้ำที่ลำคอหลายแห่งเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แม่ห้องศรค่ะ
ทีมข่าวได้รับการร้องมาจากคุณหอมอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา
ท้องสี่เดือนบอกว่าคืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ย
ถูกนายจ้างร้านขายน้ำเต้าหู้ในตัวเมืองแม่ห้องศรทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
ถึงขั้นกระโหลกร้าวมีรอยช้ำที่คอหลายแห่ง
เธอเล่าว่าวันนั้นภรรยาในจ้างโทรมาขอให้เธอไปช่วยตามสามีกลับบ้านหน่อย
เธอก็ไปปรากฏไปเจอนายจ้างกำลังดื่มเหล้ากับตำรวจสพเมืองแม่ห้องศร
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนเลี่ยงเมือง
พอภรรยาเห็นก็เลยทะเลาะวิวาดกันตามภาษาผัวเมียนั่นแหละอืม
เธอก็เลยคิดว่านายจ้างอาจจะไม่พอใจที่เธออะ
พาภรรยามาจนเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะกัน
คืนวันนั้นนายจ้างก็เลยบุกมาทำร้ายเธอที่ห้องพักแถวถนนเลี่ยงเมืองค่ะ
หลังจากถูกทำร้ายเธอไปแจ้งความที่สพเมืองแม่ห้องศร
แต่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ตำรวจถึงรับแจ้งความแล้วพยายามกดดันเธอ
ให้เซ็นชื่อยอมรับเงินเยียวยาสองแสนบาท
กับการไม่เอาความทางแพ่งและอาญา

ตำรวจบ่ายเบี่ยงไม่รับแจ้ง
บอกว่าอันนี้เป็นเพราะว่าตำรวจกับนายจ้าง

หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวและผู้อำนวยการศูนย์ประชาบดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน
บอกว่าพอรับตัวผู้เสียหายมาดูแลเนี่ย
น้องเขาเกิดอาการชักหมดสติพอส่งตัวไปโรงพยาบาล
โอ้โหตรวจอย่างละเอียดกลายเป็นว่ากระโหลกร้าว
ทรงตัวไม่ได้มีอาการวูบตอนนี้หมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางร่างกายอย่างรุนแรง
แล้วก็เสี่ยงต่อเด็กในท้องด้วย
เขาก็ถูกผู้กระทำเนี่ยข่มขู่
ไปโรงพยาบาลก็บอกว่าห้ามพูดว่าเขาถูกทำร้าย
ให้บอกว่าเขาหกล้มนะครับแต่ตอนนั้นเขาเจ็บปวดมาก
เขาก็เลยไม่ไม่พูดตามที่ผู้ต้องหาบอก
เขาก็ไปบอกว่า เขาถูกทำร้ายจริงๆนะครับมาอยู่ได้
ประมาณสิบกว่านาทีนะครับปรากฏว่าเขาช็อกครับ
เขาช็อกแล้วก็เหมือนหมดสติ
ก็เลยทางบ้านพักเด็กก็เลยประสานกับทางโรงพยาบาลศรีสังวาล
ให้นำรถกู้ชีพนะครับมารับเข้าไป
ต้องรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายก่อน
แต่เบื้องต้นมีการสั่งเปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็กำชับให้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้ผู้เสียหายยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ว่ามีข่าวดีมานะคะว่าเด็กในท้องปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้คุณหมอกำลังให้การดูแลอย่างใกล้ชิด